วจที่ให้การช่วยเหลือกำนันนก

นายนะโดนคุมตัวไปฝากขังครับ

ว่าทั้งหกนายเป็นอย่างไรบ้าง

ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดครับ
คุมตัวทั้งหกนายก็มีพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมศุข
คนนี้เป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภกระทุ่มแบนที่สมุทรสาคร
แล้วสี่คนหลังคุณผู้ชมมีร้อยตำรวจโทประสานรอดผล
มีร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์แตงอำภัย
ร้อยตำรวจเอกนัทพลนากรและร้อยตำรวจตรีสันเสริญศรีสวัสดิ์
คนหลังมีตำแหน่งเป็นรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงครับ
ทั้งหกนายนี้โดนฝากขังที่สารอาญาคดีทุจริต
นี่จังหวะคุมตัวขึ้นมาบนรถเนี่ยคุณผู้ชมก้มหน้า
แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้ตอบอะไรกับสื่อเลย

ก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษ
มีข้อหาร่วมกันทำลายซ่อนเร้นและร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิดครับ
และยังมีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการปล่อยตัว
น่องและกำนันนกเนี่ยก็ถูกพาหลบหนีไป
ก่อนหน้านี้พลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ครับ
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ในฐานะพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดี

เกี่ยวกับพฤติกรรมในการช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนี

แล้วผู้กำกับสภ.เมืองนครปฐมอย่างพันตำรวจเอกภูพลก็บอกว่า
ตำรวจทั้งหกนายนั้นไม่ได้ร้องขออะไรเลยนะ
แล้วท่านผู้กำกับสพเมืองนครปฐมยืนยันว่าจะดูแล
เหมือนผู้ต้องหาคนอื่นแต่ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
ได้คัดค้านการประกันตัวเพราะเกรงว่า
ทั้งหกนายจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานครับ
เนี่ยก็ถามว่าแล้วทั้งหกนายเนี่ยเครียดไหมท่านก็บอกว่าก็เครียดแล้วเนาะ สีหน้าท่าทางอิดโรยด้วยอะค่ะ ใช่ ส่วนญาติญาติเนี่ย
ญาติของตำรวจทั้งหกนายพร้อมทนายความก็เตรียมหลักทรัพย์มายื่นต่อศาล
ต่อมาผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดครับ
พลตำรวจโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์ก็ลงนามคำสั่ง
ย้ายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมอย่างพลตำรวจตรีจักริดเครือสุนทรวานิช
และผู้กำกับสภ.เมืองนครปฐมอย่างพันตำรวจเอกภูพลทัพเจริญ
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคเจ็ดโดยขาดจากตำแหน่งเดิม
มีผลตั้งแต่ สิบเอ็ด กันยายนก็คือเมื่อวานนี้เป็นต้นไปครับ
เพื่อให้การสอบสวนคดีมีความโปร่งใสเป็นธรรม
มีประสิทธิภาพในการสอบสวน จึงสั่งย้ายนายตำรวจทั้งสองนาย
ก็คือผู้การนครปฐมและผู้กำกับสภ.เมืองนครปฐม
ให้ขาดจากตำแหน่งเดิมนั่นเองครับ
สั่งสอบเพิ่มอีกสามนายดิ แล้วสอบให้หนักๆเลยผมไม่ได้พูด
รองโจ๊กหรือบิ๊กโจ๊กเป็นคนพูด คุณผู้ชมเริ่มสนใจหรือยัง
ถ้าเริ่มสนใจแล้วตามเบิร์ตมาครับ
นี่แหละครับตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้ครับชุดสืบสวนคุณผู้ชม
ชุดสืบสวนแล้วก็ทีมสอบสวนคลี่คลายคดีสารวัตรสิวนะครับ
ประชุมกันที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเรียกมาพยานบุคคล
ผู้เกี่ยวข้องในงานเลี้ยงมาให้หมดนะครับนักข่าวสังเกตฮะ
แต่เช้ามีตำรวจสองนายครับมาให้ปากคำบ่ายมีอีกนายหนึ่ง นะครับ
มาให้ปากคำเหมือนกันตำรวจทั้งสามนายที่เข้าให้ปากคำเมื่อวานนี้
ตำรวจให้ข้อมูลว่าเป็นผู้นะฮะที่ไม่มีรายชื่อก่อนหน้านี้นะ
อ้าวแล้วเกี่ยวยังไงอะ เกี่ยวยังไงอะ นักข่าวสังเกตเนี่ยไปสอดคล้องกับที่พลตำรวจเอก
สุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยกับนักข่าวเองเลยทีนี้บอกว่า
ได้เรียกสอบเพิ่มตำรวจในที่เกิดเหตุอีกสามนาย ซึ่งพบหลักฐาน
ว่าอยู่ในงานเลี้ยง ทำให้ตอนนี้นะครับตำรวจที่อยู่ในตอนเกิดเหตุ
มีทั้งหมดยี่สิบแปดนายแล้วมีทั้งหมดยี่สิบแปดนายแล้ว
สำหรับคดีนี้หลักฐานสำคัญคือข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์
นะครับกล้องวงจรปิดอะ คาดว่า วันนี้วันอะไรวันอังคารใช่ไหม
ใช่พฤหัสพฤหัสสบดีน่าจะได้รู้กันคุณผู้ชม
น่าจะได้รู้กัน ไม่ใช่แค่ตำรวจ ที่มาสอบเพิ่มสามนายนะ
ยังมีพยานบุคคลได้แก่เจ้าของโต๊ะจีนนักดนตรีรอปภ.
นะครับรอพอไหนบ้านกำนันน่ะนะถูกสอบสวนเพิ่มด้วย
ทั้งหมดเข้าให้ปากคำในฐานะพยานครับพยานแวดล้อมครับ
คุณลุงเจ้าของเครื่องดนตรีที่มาเล่นในงานเล่าบอกว่า ก่อนเกิดเหตุ
มีคนงานบอกให้เลิกเล่นนะจำได้ว่าในหน่องเดินมาจ่ายเงินให้นักดนตรี
ก็เลยรีบเก็บอุปกรณ์กัน แล้วก็ได้ยิน ได้ยินนะ
ได้ยินเสียงปืนสิครับคุณผู้ชมครับ
สั่งให้หยุดผมก็หยุด พอหยุดไปสักพักเขาบอกเก็บเถอะเลิกเลิกแล้วลุง
เก็บเครื่องได้เลยเก็บของได้เลยก็เก็บของไปได้สักเดี๋ยว
ได้ยินเสียงปืน ทีนี้ปืนถ้านับให้ผมนับผมนับไม่ได้
เพราะมันรัว ปั้งปั้งปั้งปั้งครับครับมันรัวออกมาเลย
ยิงยิงรัวเลยถ้ามีคนในกลุ่มที่ที่โต๊ะที่โดนยิงนะ
ก็ตะโกนเข้ามาไปเอารถมาไปเอารถมาเอาคนเอาคนโดนยิงไปโรงพยาบาล
ขออภัยที่ต้องทำเสียงอวกาศอวกาศแบบนี้
เพื่อคุ้มครองพยานนะครับคุณผู้ชมครับ
เอามามีพยานอีกอะพยานคนนี้เป็นชาวบ้านมาให้ปากคำ
นะครับบอกว่ามีผู้ชายเสื้อสีฟ้าซึ่งเป็น เป็นเลขาของนักการเมือง
ถิ่นแต่อ้างว่าขณะเกิดเหตุไปนั่งอยู่นู้นไปนั่งอยู่ริมน้ำเนี่ย
ตำรวจเร่งรวบรวมหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติหมายจับเพิ่มอีกห้าคนครับ

เก่งไหนอะเก่งฝังปืนอะ

โบ๊ททุ่มเซิร์ฟเวอร์น่ะทิ้งเซิร์ฟเวอร์น่ะ
ส่วนที่เหลือยังไม่แน่ใจคุณผู้ชม
อีกสามจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เรียกมาสอบเมื่อกี้หรือเปล่า

ยังไม่หมดนะเดี๋ยวตามกันยาวนะ

เซิร์ฟเวอร์ที่เอาไปทิ้งเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็น
คือมันอยู่ในสภาพที่น่าจะได้ข้อมูลมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ

เมื่อกี้พี่เบิร์ตบอกแล้ววันพฤหัสนี้น่าจะได้เห็นข้อมูลกันใช่ไหมคะ

แต่ทีนี้ที่จะเปิดให้ดูต่อไปนี้เป็นกล้องวงจรปิดเหมือนกันนะ
แต่ไม่ใช่กล้องวงจรปิดฝั่งของกำนันนกนะ

ไม่ได้เอาให้ดูซะทีเดียวเพราะภาพมันไม่ได้เห็นอะไรค่ะ

ฟังเสียงปั้งปั้งปั้ง

คือที่เราทำเวลาไว้ให้เนี่ยประมาณสามทุ่มยี่สิบแปดใช่ไหม

อันนี้ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมคะ
แล้วอีกคลิปนึงค่ะคลิปที่สอง
เป็นกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะได้ยินเสียงปืนที่ดังมาจากบ้านกำนันนก

ให้คุณผู้ชมด้วยดูสองมุมนะ ขออภัยย้ำเรื่องเวลานิดนึงอืม

ทีนี้ถ้าเกิดว่าไล่เรียงเหตุการณ์มันจะสรุปได้นะ
ว่านาทีสังหารลั่นไกยิงสารวัตรสิวอะ
คือสามทุ่มยี่สิบหกนะคะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นพอสามทุ่มยี่สิบแปดเนี่ย
มีชาวบ้านเห็นขบวนรถออกจากที่เกิดเหตุ
แล้วสามทุ่มสามสิบสี่ขบวนรถของกำนันนกเนี่ยมุ่งหน้าหลบหนี
ทุ่มสี่สิบหกตำรวจพาตัวสารวัตรสิวส่งโรงพยาบาล
และสี่ทุ่มตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ทีนี้คุณผู้ชมให้ดูวงจรปิดมุมนี้
อันนี้เป็นเหตุการณ์วงจรปิดมุมต่อเนื่องกันเลย
ตอนสามทุ่มสามสิบสี่ตอนนั้นเนี่ย
กำนันนก หนีนะ แล้วมีตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดขวาง ใช่ มาจอดเหมือนกับขวาง อ่านี่คุ้มกันใช่ไหม อ่านี่
เพื่อให้กำนันนกได้กลับรถรถของกำนันนกได้กลับรถ ครับ
กำนันนกนั่งอยู่ที่ฟอร์จูเนอร์สีขาว
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ของตำรวจสองคันตามมาคุ้มกันด้วย
คือถ้าเกิดชุดแรกจะมีรถตำรวจสามคันนะ แล้วต่อมาก็จะเห็น ครับ
เห็นขบวนรถของกำนันนกอีกกลุ่มนึงขับตามมามาอีกหลายคันเลยค่ะ
ใช่ไปกลับรถฝั่งตรงข้ามแล้วก็ขับตามกันไป
แล้วก็จะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ผู้ชายใส่ชุดสีเหลืองๆน่ะ
เดี๋ยวดูนะ ผู้ชายใส่ชุดสีเหลือง เหลืองที่ลูก ศรอ่าอ๋อนี่ไงเนี่ยเหลืองๆนั่นน่ะ

โบ๊ทคือเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปทิ้งในคลองไง
อันนี้ขบวนรถชุดที่สองอีกหกคันนะคะ นี่แหละ ครับ
คุณผู้ชมคือจะเห็นจะเห็นว่ากล้องวงจรปิดตัวนี้

มีมอเตอร์ไซค์ตำรวจสองคันมีชายคนขับ
เครื่องแบบตำรวจเต็มยดใส่หมวกกันน็อกขาวขับตามขบวนมา
แล้วก็จะเห็นกลุ่มขบวนรถกำนันนกขับตามมา
มอเตอร์ไซคันแรกอะเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะ ครับ
ทีนี้คือย้ำหน่อยละกันคุณผู้ชมนับขบวนรถทั้งหมดนะ
ทั้งหมดเนี่ยมี แปด คัน มีฟอร์จูเนอร์ขาวที่พากำนันนกหลบหนี ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ตำรวจสองคันแล้วก็รถของในโบ๊ท
ทีนี้แหละคุณผู้ชมจะมีวงจรปิดที่แยกให้เห็นเลยว่า
ขบวนรถกำนันเนี่ยแยกย้ายกันไปทำภารกิจนะ
บางส่วนเนี่ยขับรถพากำนันหลบหนี บางส่วนเอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งคลอง
และบางส่วนก็ย้อนกลับไปย้อนกลับไปไหนอะ
กลับไปบ้านของกำนันนกไงไปทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุ
นอกจากนี้ครับวงจรปิดยังจับภาพขบวนรถปริศนาสามคัน
ที่ไปเจอกับกลุ่มของกำนันนกหลังเกิดเหตุด้วยนะ ครับ
นี่ครับเป็นวงจรปิดเมื่อสี่ทุ่มสิบสี่นาทีของคืนวันที่หกกันยายน ฮะ
เป็นรถปริศนาสามคันมีเก๋งคัมรี่สีดำ มีฟอร์จูเนอร์แล้วก็มอเตอร์ไซค์
นี่นะนี่คัมรี่ดำมาก่อน ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยฟอร์จูเนอร์ แล้วก็สุดท้ายเป็นมอเตอร์ไซค์ครับคุณผู้ชมฮะ
ขับผ่านรั้วโรงเรียนไปเจอกำนันนกหลังเกิดเหตุ นี่มอเตอร์ไซค์
แล้วก็กล้องวงจรปิดตอนสี่ทุ่มสิบหกนาทีมีขบวนรถสามคันเนี่ย มุ่งไป
ไปตามหากำนันนกซึ่งทางตำรวจเนี่ยกำลังหาความกระจ่างอยู่ว่า
ขบวนปริศนานี้เนี่ย เกี่ยวข้องหรือเปล่าในการให้คำแนะนำ
และให้การช่วยเหลือกำนันนกครับคุณผู้ชมฮะ นี่แหละครับยังมีกลุ่มรถ
ที่ยังระบุไม่ได้ว่า มีส่วนอย่างไรในคืนวันนั้นนะครับ ฮะ
มันเนรคุณต่ออาชีพของมัน เลือดที่มันออกมาเป็นเลือดเสีย
ก็ต้องจัดการเลือดเสียให้หมด ใครพูดอะ โอ้โห
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วครับรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
นะฮะตอนนี้ก็นะครับท่านถือเป็นคนที่บังคับบัญชาโดยตรงสำ
สิวถูกไหมเพราะไปดูทางหลวงนี่แหละครับโอ้โหบอกว่าการสูญเสียสารวัส
สิวครั้งนี้ไม่มีใครรับได้แหละกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ต้องดำเนินการกวาดล้างเลือดเสียหรือตำรวจไม่ดีให้หมดไปครับ
ประกาศแบบนี้เลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
มีรถบรรทุกเป็นร้อยคันซึ่งมีน้ำหนักเกินทั้งหมดอะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมไอ้เรื่องจ่าย
จ่ายเยอะมันก็บรรทุกเยอะครับ
ยิ่งจ่ายเยอะเท่าไหร่ก็บรรทุกเยอะบรรทุกเกิน
และถนนที่มันพังเสียหายกันเนี่ยเนี่ยครับ

แล้วถนนที่พังเนี่ยต้องไปดูด้วยนะว่าใครรับงานซ่อมอะ อ่าอ่า
นี่แหละครับกำนันนกพยายามขอติดต่อเจรจาก่อนหน้านี้
แต่ทางสารวัสสิวไม่ยอมเพราะท่านนะครับ
ถูกส่งมาแก้ปัญหาถ้าท่านไม่ยอมได้ยังไงอะ
พอมีงานเลี้ยงแล้วก็ผู้ประคับประชาโทรศัพท์มา
เพื่อให้สารวัสสิวเนี่ยไปร่วมงานจะไปปรับความเข้าใจกันนะฮะ
แต่กำนันนกเนี่ยใช้โอกาสนี้อีก
ไอ้ความวัวจะไม่ทันหายอะไอ้ความวัวคือเรื่องอะไรอะ
เรื่องสวยอะยังมาขอขอย้ายหลานหลานเขยอะเออหลานอะไรนั่นน่ะเออนะ
โอ้เนี่ยความควายเข้ามาแทรกอีกนะครับ
แล้วปัญหาอะไรอีกอะปัญหาที่สามคืออะไรอีกอะ
พอเครียดกันสองเรื่องแล้วมันดวนเหล้ากันอีกไง
ดวนเหล้าก็ดันแบบว่าเพลี่ยงพล้ำต่อสารวัสสิวอีก

ก็มีประเด็นตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ
เรื่องของการขอคุยขอเคลียร์แต่สวัสดิสิวไม่ไม่ยินยอมนะครับ
คุยเรื่องขอตำแหน่งวันนั้นอีกก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือตอบ
ยอมจะให้ตำแหน่งตรงนั้นไม่พอใจไปสองเรื่องแล้ว
ก็มากินเหล้าดีกว่าก็ดันลินออนเดอร์ล็อกเต็มโจรแก้ว
แล้วก็กินมันกินสู้สารวัสสิวไม่ได้
มันก็เป็นเรื่องที่สามที่มันแบบว่าคนเสียหน้าไม่ได้มัน
ผมพูดกับซอสสิว ตอนที่ถอดเครื่องหายใจแล้วเนี่ยนะครับ
ผมบอกว่าพี่น้อง นะผมเอามือเนี่ยลูบหัว นะครับ
พี่น้องจะทวงความเป็นธรรมให้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปดอมน้ำแข็งจำได้ไหม

ผู้การแต้มเคยคาดการณ์ไว้ผู้การแต้มมือปราบหูดำบอกว่า
เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากเรื่องสวย

ส่วนสติ๊กเกอร์เอาอย่างนั้นจริงอะดิอย่างนั้นก็ใช่อะ
ส่วนอีกคนที่เชื่อว่าปัญหามาจากเรื่องสวยรถบรรทุกก็คือ
นายอภิชาติไพรรุ่งเรืองโอ้โห
นะฮะ ก็คือเป็นตำแหน่งประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาเคยไปยื่นหนังสือหลายรอบแล้วสมัยไอ้สวยรูปอะไรนะ
ลูก กระต่ายรูปอะไรพวกนี้เออจำได้ไหมเล่ากระต่าย
นี่แหละครับคุณอภิชาติเขาเอาแชทสนทนาระหว่างสารวัตรสิวกับเจ้าหน้าที่
สมาคมรถบรรทุกตะวันตกภาคตะวันตกให้ผู้สื่อข่าวดู
โดยเนื้อหาจะเป็นการคุยกันเรื่องรถบรรทุกที่บรรทุกน้ำหนักเกิน
แล้วจะเห็นว่าสารวัตรสิวท่านเนี่ยยืนยันว่าจะไปช่วยตรวจสอบเรื่องเหล่านี้ให้
ซึ่งข้อความทั้งหมดนะครับเพิ่งจะได้รับหลังจากสารวัตรสิวเสียชีวิต
แม้จะยืนยันไม่ได้ว่าเป็นประเด็นดังกล่าวว่าจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตหรือไม่
แต่แต่อะไรอะแต่คนขับรถบรรทุกส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นแบบนั้นครับนะครับ
เชื่อว่าประเด็นการก่อเหตุน่าจะมีไม่กี่ประเด็นหรอก
อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ก่อเหตุอาจจะเสนออามิตสินจ้างหรือเปล่า
แต่สารวัสสิวไม่รับหรือเปล่านะครับก็เลยเหมือนหักหน้ากันนะ
ส่วนคนที่ออกมาเปิดโปรงเรื่องสวยสติ๊กเกอร์นะครับ
เรื่องสติ๊กเกอร์สวยสวยสติ๊กเกอร์เนี่ยคุณวิโรจน์บอกว่าคดีนี้ถือเป็นการตบหน้า
โอ้โห ผมไม่ได้พูดนะ นะคุณวิโรจน์บอกว่าถือเป็นการตบหน้าบิ๊กก้อง
พลตำรวจโทจิลภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

พลตำรวจตรีจรุงเกียรติรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
ที่เคยออกมาบอกว่าสวยทางหลวงไม่มีแล้วอะ
แต่ไม่กี่วันนะครับลูกน้องมือดีที่ส่งไปเคลียร์เรื่องนี้

ผู้กำกับเบิ้มนะนะครับที่ท่านยิงตัวไปน่ะ
โทรเรียกสารวัสสิวไปบ้านกำนันนก
คุยกันเรื่องอะไรครับฟังเสียงคุณวิโรจน์ฮะ คล้อยหลังมาไม่กี่วันปรากฏว่าตำรวจมือดีที่ส่งไปเนี่ย
มันเป็นพฤติกรรมที่เราคุ้นคุ้นชินกันนะ ว่าง่ายสุดนะ
ตายก็คือคนตายพูดอะไรไม่ได้ไงถูกไหมครับ
แต่ว่าผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันมันมันไม่ได้รู้เฉพาะ ตัวผู้กำกับเบิ้มคนเดียวหรอก
ใช่ไหมว่าจะพาไปคุยเรื่องอะไรมีตำรวจต้องยี่สิบห้าคนถูกไหม ถูกไหม
ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีการตายถึงยี่สิบห้านายหรอก
มันต้องมีคนพูดฝากบอกไปถึงเพื่อนๆตำรวจและกันพี่ๆน้องๆนะครับ
ตำรวจชั้นผู้น้อยก็แล้วกันว่าเวลาที่นายเขาสั่งคุณเนี่ย
ให้ไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ต้องคุณซวยคนเดียวนะ
พวกตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยที่มันสั่งคุณรับเงินก้อนรับเงินก้อนบัลเริ่ม
ส่วนคุณมันได้แค่เศษเงินของเขาไอ้ค่าเป็นแม่บ้านไปเก็บเงิน
คนพวกนั้นไอ้คนตัวใหญ่ตัวโตมันรอดหมดนะ

ตำรวจเฮงซวยก็ไม่รู้จักตายสักที
เดี๋ยวหลังจากนี้คุณผู้ชมรอดูว่าการสืบคดีนี้
มันจะลามไปถึงเรื่องสวยสติ๊กเกอร์หรือเปล่า

แล้วผู้กำกับเบิ้มอย่างพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อะมุมหนึ่งท่านเสียชีวิตไปจากการจบชีวิตตนเอง
แต่ก็ต้องไปสืบต่อด้วยว่าท่านจะมีส่วนเกี่ยวข้อง อย่างไรกับฝั่งกำนันนก อืม

มีรถเบลลี่มีบ้านใหญ่โต

บริษัทปพัฒนารุ่งโรศก่อสร้างจำกัด
และบริษัทระวีกระหนกก่อสร้างจำกัดเนี่ย

แล้วก็ประมูลโครงการของรัฐ

โครงการคุณผู้ชมมีความคืบหน้าเพราะว่า

หรือว่ากองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอ

ไปสืบแล้วนะไปสืบสวนสองบริษัท
ของกำนันนกแล้ว เพราะพบ
เบาะแส ว่าที่ไป

กว่า หนึ่งพันสามร้อย โครงการในช่วง ห้า

แล้วมูลค่ารวม เจ็ดพัน ล้านบาท

ความผิดตามพรบความผิดเกี่ยวกับการเสนอ

ศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง

สอบสวนคดีพิเศษด้วยนะคุณผู้ชม

ส่วนเครือข่ายธุรกิจของกำนันนกด้วย

กับการหัวประมูลโครงการของรัฐด้วยหรือเปล่า

คือเรื่องนี้นะคดีแบบนี้นะ

ถ้าตามไม่สุดนะ

จะมีคนดีเสียชีวิตอีกนะครับ